พรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ แล้วก็มีหลายกิจการเลยที่จะได้เริ่มต้นเหมือนกัน
อย่างสถานบันเทิงที่จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะคะ
คุณธีตภาสิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะพาไปสำรวจการปรับตัวของธุรกิจผับบาร์ที่ถนนข้าวสาร

อีฟและหมีสองนักดนตรีจากวงบุญส่ง ขาดรายได้มาแล้ว สาม เดือน
และต้องผันตัวไปขายของที่ต่างจังหวัด หลังรัฐบาลงดเว้นกิจกรรมบันเทิงทุกรูปแบบ
รวมถึงสั่งปิดสถานบันเทิงยามค่ำคืน โดยอีฟเดินทางกลับเข้ากรุงเทพอีกครั้ง
เพราะเชื่อว่ารัฐบาลจะผ่อนผันให้นักดนตรีได้กลับมาเล่นดนตรีเร็วๆนี้
แต่ก็ยังกังวลว่ามาตรการที่เข้มข้นขึ้นอาจทำให้เธอหางานได้ยากขึ้นด้วย
มันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมคือมันมีมาตรการมีข้อจำกัดมีนู่นนี่นั่นเข้ามา
ทำให้แบบการวางแผนในการที่เราจะกลับไปทำงานเนี่ยมันต้องมีมากกว่าเดิม
แล้วก็เรื่องของแบบแนวเพลงเรื่องของ การที่เราต้องไปหาร้านหลายๆร้านปิดตัวลง
ก็ทำให้แบบช่องทางในการหาเงินของนักดนตรีก็อาจจะลดลงด้วย

ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
อนุมัติให้เปิดได้ถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา
โดยผู้ใช้บริการต้องนั่งและยืนห่างกัน หนึ่ง เมตร
จำกัดผู้ใช้บริการขนาดพื้นที่ สี่ ตารางเมตรต่อคน

หากไม่ปฏิบัติตามจะมีการกำหนดบทลงโทษไว้ด้วย

มันคือความสุขที่ทุกคนมาเจอกันนะครับ
มันเป็นเรื่องของเสียงเพลงเครื่องดื่มนะครับ
มันค่อนข้างยาก ในระหว่างที่รัฐบาล
ยังไม่เปิดไฟเขียวอนุญาตให้สถานบันเทิงกลับมาเปิดบริการแบบเต็มรูปแบบ
จากผับบาร์ที่เปิดในเวลากลางคืนสู่ร้านอาหารที่เปิดตั้งแต่กลางวันค่ะ
เพื่อประกาศให้ทุกคนทราบว่าถนนข้าวสารได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เปิดรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ปรับเพลงและบรรยากาศให้สอดคล้องกับมาตรการของรัฐบาล
นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารระบุว่าเร็วๆนี้
จะมีการปรับโฉมถนนข้าวสารให้เป็นมิตรกับคนไทยมากขึ้น
เพื่อคืนชีพให้กับถนนข้าวสารอีกครั้ง
นัทชัยลาหบุตรถ่ายภาพทิตภาสิริพิพัฒน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน